คุณผู้ชมคะอดีตพิธีกรข่าวชื่อดังค่ะ
อย่างคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานั้น
ต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ
หลังคุณแม่วิชุดาสุทัศนจินดานั้น
จากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะได้โพสต์เล่าถึงความในใจสุดเศร้า
ว่าคุณพ่อจากไปตั้งแต่ตัวเองยังเล็กมาก

เห็นคุณแม่ทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่มาโดยตลอด

อดทนต่อความยากลำบากทุกอย่าง
พอถึงวันหนึ่งที่ลูกเริ่มประสบความสำเร็จมีฐานะ
กำลังจะได้พักผ่อนไปเที่ยวรอบโลก
กลับต้องมาล้มป่วยด้วยโรคพาคินสันเทียม
ซึ่งทำให้แม่นั้นต้องทนทุกข์ทรมานมานานนับสิบปี
ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นเสียใจอย่างที่สุดค่ะ

ตัวเองได้ทำหน้าที่ลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยการนำสวดมนต์จนจบ
ก่อนที่สัญญาณชีพของคุณแม่นั้นจะดับไปค่ะ
แม้ว่าจะอยู่ในห่วงแห่งความสูญเสียนะคะ
แต่ว่าคุณสรยุทธ์ก็ได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นค่ะ
โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
พระราชทานกำลังใจผ่านอินสตาแกรม

ขอแสดงความเสียใจกับคุณสรยุทธ์
คุณแม่หลับสบายแล้วบนสวงสวรรค์
โดยผลบุญที่คุณสรยุทธ์ได้บวชให้
ขออนุโมทนาบุญด้วยและขอเป็นกำลังใจให้
ซึ่งคุณสรยุทธ์เองก็เข้ามาตอบว่า
เป็นพระกรุณาธิคุณต่อตัวเองและครอบครัว

ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก
เรียกว่ายกกันมาทั้งวงการเลยก็ว่าได้นะคะ

ตุ๊กกี้สุดารัฐแจ็คแฟนฉัน
คุณเอสุภาชัยค่ะคุณแอนทองประสม
นัทมีเรีย ชมพู่อารยา
คุณเจมส์จิรายุ บอยปกรณ์

แล้วก็ไม้พิรัตน์เป็นต้นนะคะแต่ว่านอกจากที่เราได้
ชื่อไปแล้วนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเลยนะคะคนใน วงการบันเทิงเองค่ะได้แสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจต่อคุณสรยุทธ์ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับบรรยากาศงานสวดอภิธรรมศพคุณแม่วิชุดา

ที่วัดเทพศิรินทราราชวรวิหารสาราสิบ
คืนที่สองตอนประมาณห้าโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ก็เริ่มมีศิลปินแล้วก็ผู้ประกาศข่าวเดินทางมา
ร่วมไว้อาลัยแล้วก็มีพวงหลีดมากมายค่ะ
โดยคุณสรยุทธ์นะคะยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะ

โดยพรุ่งนี้นะคะคาดว่าจะย้ายสารา

เพียงพอต่อการรับรองแขกนั่นเองค่ะ

ว่าจริงแล้วคุณแม่อยากจะให้คุณสรยุทธ์บวชมากเลย
แต่ว่าไม่เคยบอกเพราะว่าเกรงใจคุณสรยุทธ์เพราะว่าคุณสรยุทธ์ไม่ว่าง
แต่ว่าเมื่อโอกาสอะไรจังหวะได้เหมาะแล้วคุณสรยุทธ์ก็ทำหน้าที่ลูกได้อย่างสมบูรณ์